หวานหวานฉ่ำเห็นบอกว่าถกเถียงกันอยู่
คนหนึ่งชอบลูกชายคนหนึ่งชอบลูกสาว

เลยค่ะ จริงๆอยากได้ธรรมชาติก่อน

จ้ะ เลิกแล้วจ้ะคนนี้ชื่อพลอยนะจ๊ะแต่ง เขาเลิกอีกแล้วเหรอ
งานมาสองรอบนะคะ อยู่กันมาสามปีที่
สำคัญแฟนใหม่มาเฝ้าที่กอง เลย สาวหล่อเหมือนเดิมเอาไปฟังเป็นทอม หรือเป็นผู้ชาย เออ
โมอามีนาทำไมถึงเลิกกันนะจ๊ะเห็นหวานอยู่ดีๆ
ลูกสาวตอบหน่อยละค่ะ จริงๆมีปัญหามาเป็นปีแล้วนะ หนูก็บอกพลอยว่าโอเค

ถ้า เข้ามาในชีวิต
แล้วเติมเต็มความสุขให้เราไม่ได้

มัน เรียกคำว่าพอดีไม่ได้

เป็นแฟนเก่านะคะ ชื่อว่าคุณพลอยเออคุณพลอย

ถึงขั้นแต่งงานทุกคนเลย
แล้วก็เลิกทุกคนเลย